ในเกมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
คู่บิ๊กแมชเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ศึกดาบี้แมชเมืองแมนเชสเตอร์ค่ะ
ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูเนเต็ดกับแมนเชสเตอร์นิสซิตี้

ได้โอกาสไปชมเกมการแข่งขันสด

บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
จะดูบอลแบบซื้อตั๋วอันนั้นธรรมดาเกินไป
เพราะว่าเขาจัดให้สิบสี่ผู้โชคดี
ดูบอลแบบส่วนตัวส่วนตัวครับสะดวกสบาย
หิวก็มีอาหารสุดหรูพร้อมเสิร์ฟถึงที่

ฟินกันทั่วหน้าครับแถมอยู่ดีก็มีถ้วย
พามาให้จับถึงห้องแล้วก็ถ่ายภาพแบบเป็นกันเอง
ซึ่งไม่มีทางได้โอกาสแบบนี้แน่นอนหากมาด้วยตัวเองครับ
ขณะที่ความมันในสนามนั้นทุกคนอาจจะไม่ใช่แฟนพันธ์แท้ของทีมปีศาจแดง
แต่พอนั่งสักพักอินเนอร์ชักมาครับ
ที่ไม่สามารถเก็บชัยชนะในรังของตัวเองเพื่อตอบแทนคนไทยกลุ่มนี้ได้เลยครับ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มายืนถึงจุดตรงนี้ฮะ ครับ
จากนั้นในวันรุ่งขึ้นครับผู้โชคดีทุกคนนั้นกลับมาอีกครั้ง
เพราะว่าทั้ง สิบสี่ ท่านได้เข้าไปในจุดสำคัญหลักๆไล่ตั้งแต่พิพิธภัณฑ์ของสโมสร
บอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของทีมตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
ห้องแต่งตัวที่ใช้ในการเตรียมความพร้อมและประชุมทีมแก้เกมตอนพักครึ่ง
มานั่งสำรองของทีมข้างสนามและปิดท้ายด้วยการเหยียบรอยเท้าของนักเตะในโมงปล่อยตัว
ในการลงสู่สนามแข่งขันที่เรามักจะเห็นในช็อตเปิดการถ่ายทอดสด
จริงแล้วการปิดทัวร์ควรจะจบตั้งแต่เมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะครับแต่ว่ามาอังกฤษทั้งทีไม่เข้าลอนดอนก็คงเสียดายแย่
เชฟโลเล็ตก็เลยเพิ่มโบนัสพิเศษครับบุกเข้าเมืองหลวงให้เลย
โดยเฉพาะการล่องเรือชมทัศนียภาพนะครับของแม่น้ำเทมส์ที่เต็มไปด้วยวิถีชีวิตของชาวอังกฤษจากสองฝั่งมหานครแห่งนี้
รวมถึงสัญลักษณ์ของประเทศอังกฤษนั่นก็คือโบสถ์เวสต์มินสเตอร์และหอนาฬิกาบิ๊กเบน